นี่เป็นอุทาหรณ์ของคนที่ดวงดีก่อนที่ดวงจะไม่ดี
ทำไมดวงดีล่ะคุณยายท่านนี้อายุเจ็ดสิบสามเป็นชาวสงขลาครับ
ดวงดีไหมเพราะว่าถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวถึงสามฉบับ
ดีใจเลย อ้าวหลานเอ้ยวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับ
ไปขึ้นเงินให้ยายหน่อยนะฮะ หายไปเลยหายไปทั้งลอตเตอรี่หายไปทั้งคนครับ
นี่แหละฮะคุณยายอารมณ์หลานนุ่นอายุเจ็ดสิบสามปีท่านเป็นชาวระโนดสงขลาครับ
ท่านเล่าบอกว่า นี่นะซื้อลอตเตอรี่งวดสิบหกสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
แผงของน้องสาวที่ตัวเองมาพักอาศัยอยู่ด้วย
แล้วก็พบว่าเธอถูกรางวัลนะครับสามฉบับด้วยกัน
เป็นเลขท้ายสองตัวสองสามนะครับสองฉบับแล้วก็เลขท้ายสามตัวด้วยนะ
อีกหนึ่งฉบับรวมมูลค่ารางวัลเนี่ย แปดพัน บาท
ก็เลยจ้างวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างชื่อในชา
ในชาเนี่ยไม่รู้นามสกุลเขาแต่เป็นคนที่รู้จักกันมาปีกว่าแล้ว
ก็นะฮะรับส่งเหรนอยู่แถวนี้แหละนะฮะธุระมีอะไรก็ให้คนนี้ไป
บงมีเบอร์อะไรเรียบร้อยนะคะติดต่อได้
ก่อนหน้านี้เคยให้ไปขึ้นรางวัลหนึ่งฉบับหกเก้านะฮะ
แต่มาครั้งแหมคุณยายถูกบ่อยนะแต่มาครั้งนี้เนี่ย
มอบลอตเตอรี่ไปให้สามฉบับ รางวัลเลขท้ายสองตัวกับสามตัว ค่ะ
จะให้ไปขึ้นเงินแต่จนขณะนี้ในชาก็ไม่เอาเงินรางวัลมาให้สักที
ทุกทีไม่เคยบิดไม่เคยพริ้วนะครับแต่ตอนนี้หายตัวติดต่อไม่ได้ฮะ
ใจ สบายใจนะเอามาขึ้น คือ
ไม่เอามาขึ้นอะ แต่ว่าเอามาขึ้นก็เรียกนะทำเรื่องอยู่นี่ห้าเรื่องทำอันอยู่นี่

คุณยายอารมณ์ฝากถึงในชานะ เอาเงินมาคืนตานี่ผมแหลงใต้หน่อยนะฮะ
ยายกำลังลำบากเลยต้องมาอาศัยอยู่กับน้องสาวที่หาดใหญ่
ขายของก็ได้เล็กน้อยเลี้ยงชีพเลี้ยงหลานไปนะ
ในชา ก็รู้แหละว่าลำบากเหมือนกันอยากจะให้ช่วยเหลือกันดีกว่า
มาขโมยกันแบบนี้นะย้ำด้วยว่าถ้าเอาเงินมาคืนไม่เอาเรื่องนะ
แล้วเดี๋ยวก็จะได้ช่วยเหลือกันต่อไปนี่นะฮะ
ก็อุทาหรณ์นะเรื่องนี้ก็ไว้ใจใครไม่ได้จริงเงินเงินทองทอง
แล้วนี่คนเห็นกันอยู่ด้วยนะคะ